ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งกันเด้อ

ตะลึงกันทั้งหาดเมื่อเจอกับ

ไปดูกันว่าไปเจอกับตัวอะไรเข้าครับ
ไหนเจอฝรั่งต้องตกตะลึงอะไรขนาดนั้น
ใส่บิกินี่หรือเปล่า ดูดี

ฝรงฝรั่งนักท่องเที่ยวโอ้ยเจอกันแล้วโตโอโตใจกันเลยทีเดียว
หลังจากที่ไปเล่นน้ำในเขตอุทยานแห่งชาติธานโบกขอรณีจังหวัดกระบี
แล้วเห็นเจ้าตัวพันนี้ นี่คือขอนไม้ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ จระเข้หรือเปล่าเออแต่ขอนไม้ก็เหมือนเนอะ เออ
ไม่ใช่ขอนไม้ไม่ใช่จราเข้ ตัวเงินตัวทองสิครับ แต่คือ
อีนี่ golden money Golden money ฝรั่งแตกตื่นหมดอะ
คุณใช่เหรอ มันยาวเหมือนเหมือนไม้เหมือนกันนะ ปลากระเบนหรือเปล่า ใช่ใช่ โอ้ย
ไม่ใช่ปลากระเบน นี่เป็นตัวเงินตัวทองเจ้าถิ่นต้องบอกอย่างนี้ เห็นหางแหลม
เพราะว่าแถวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่มีตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่
เป็นจุดของมันเป็นที่ของมันอยู่แล้วส่วนนักท่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าเป็นผู้มาเยือน
เป็นวิสิเตอร์เดินทางมาเยี่ยมเยือนบ้านของมัน
เจ้าบ้านเลยต้องออกมาต้อนรับขับสู้
มาสวัสดีสิครับพอเจอปั๊บโอ้โหพี่ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มาก
ความยาวของมันสักเมตรห้าสิบอ้วนพีเลยทีเดียว

มัน มันคือตัวเงินตัวทอง

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว
ผมอยากจะมอบเพลงนี้ให้แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศ
พร้อมกับซาวดีเพลงดี
ที่เรามอบให้กับพี่ตัวเงินตัวทองตัวนี้ครับ
ท่านี้ เออเอา
ทำไมคุณคุณช่างทำนะ

เออทำไงทำไง นี่เดี๋ยวฉันให้สังเกตส่วนหนึ่งจมูก มีความเหมือนมาก เออ

เชิดมาก เป็นเจ้าถิ่นที่แสดงถึงอำนาจบารมี
ถึงความ ก็ฉันจะอาบแดดฝรั่งอาบแดดได้ฉันต้องอาบแดดได้

ดูสิดูท่าคนนั้นเอาดูสายตาพริ้มด้วย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ

อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่คุณยังกล้าเลยคุณ

เผื่อใครจะไปแถวนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าพี่ตัวเงินตัวทองเนี่ย

คือเหมือนเป็นเจ้าถิ่นของเขาอยู่แล้วนะครับในเขตอุทยานแห่งชาติ

เขาไม่เคยไปทำร้ายใครนะ

ถ่ายรูปได้แต่ไอ้หนู
บางทีเกิดมันอยู่ในอารมณ์ที่แปรปรวน

แต่ว่าด้วยความที่เป็นสัตว์นะคุณสัตว์ป่าเราก็ไม่รู้จิตใจเขาตอนนั้น
อย่าเข้าไปใกล้ถ่ายรูปแบบไกลได้แต่ว่าอย่าไปสัมผัสตัวนะคะ

เขาจะรู้ไหมว่าเขานำโชคมาให้เราแล้วต้องทำยังไงต่อไปพี่ฝรั่งเขาจะรู้ไหม
เดี๋ยวน่าจะมีคนไทยบอกส่วนฝรั่งกลุ่มนี้ตอนนี้เตรียมเดินทางไปหาลอตเตอรี่แล้วนะครับ